จากฟุตบอลต่างประเทศมาต่อกันที่ฟุตบอลในประเทศกันบ้างนะคะ

หรือว่าชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ก็ลงอุ่นเครื่องเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา

ก็ขึ้นรถไฟฟ้าแห่รอบกวานพยาว
พร้อมกับแวะสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพะเยาค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางสู่สนามกีฬากลางเพื่อลงเตะแมตช์อุ่นเครื่อง
นำทัพมาโดยเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีม
เกมการแข่งขันเริ่มไปได้เพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ
อนุสรณ์เขียวชอุ่มก็โหม่งให้พะเยาขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
ทำให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชนะพะเยาไปขาดลอย สี่ประตูต่อหนึ่ง
โดยหลังจบเกมค่ะทีมชาติไทยก็รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท
จากมูลนิธิดรธรรมนัสพรหมเผ่านะคะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดพะเยาประธานจัดการแข่งขัน
และซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ก็บอกว่าพอใจกับเกมในวันนี้ด้วยค่ะ
สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะจะเดินทางไปเก็บตัวต่อ

ราชสีมาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ

ไทยรัฐทีวีมีคิวที่จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ

การพบกันของบุรีรัมยูไนเต็ดทีมของไทยค่ะ
พบกับบึงเกดอันกอร์ทีมจากกัมพูชา

สัญญาณการถ่ายทอดสดนะคะจะเริ่มเข้าตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนเกมการแข่งขันค่ะเริ่มต้น สิบเก้า นาฬิกาค่ะ